ที่จังหวัดกาลสินค่ะผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ
คือเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างเนี่ย
รับงานการต่อเติมโรงเรียนแห่งหนึ่งไว้
แต่พอทำเสร็จแล้วโรงเรียนไม่จ่ายเงินนะคะ
ติดเงินบริษัทของเธอห้าล้านบาทด้วยกัน
เรื่องผ่านไปแล้วสามปีไม่รู้จะทำยังไงร้องเรียนมาทุกที่แล้ว
ทำป้ายเลยค่ะติดหน้าโรงเรียนเลยเนี่ยค่ะ
พอสั่งทำงานมีสองป้ายเนี่ย
เป็นการบอกว่าเป็นการทวงทวงความยุติธรรมให้กับตัวเอง

เงินห้าล้านที่ลงทุนไปเมื่อสามปีก่อน
ตอนนี้ต้องชดใช้ด้วยที่นาแล้วนะ

พอสั่งทำงานงานเสร็จไม่มีเงินจ่าย

พอเห็นพวกเราเป็นคนไหมสงสารพวกเราบ้างหรือเปล่า
ติดไว้ที่บริเวณหน้าโรงเรียนกาลสิน
พิทยาสันใจกลางเมืองกาลสินเลยเนี่ยนะคะ

ก็คือนางวิจิตราบุญรัฐอายุห้าสิบเอ็ดปี

เธอยอมรับป้ายสองป้ายเนี่ย

และเล่าให้ทีมข่าวเราฟังทั้งน้ำตาบอกว่า
รับงานปรับปรุงโรงเรียนจนแล้วเสร็จ
ต่อมาโรงเรียนไม่ยอมจ่ายเงินค่า

เป็นหนี้เป็นสินตอนนั้นเนี่ยคิดว่าจะได้เงินไง
แล้วตอนนี้นาก็ถูกยึดไปแล้วด้วยนะคะ

ร้องทุกข์ที่ไหนก็ไม่มีความคืบหน้า
เงินก็ไม่ได้รับต้องการให้สังคมรับทราบ
นายเอกรัฐสารปรังผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่ายอมรับ
โรงเรียนเป็นหนี้ผู้รับเหมารายนี้จริง
เป็นหนี้คุณวิจิตราจริง
แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ผู้อำนวยการคนเก่า

จ้างรับเหมาปรับปรุงโรงเรียนเป็นเงินประมาณสิบห้าล้านบาท
เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเกินงบไปหน่อย

ตอนนี้ทางโรงเรียนพยายามแก้ไขโดยใช้จ่ายอย่างประหยัด
ก็คืองบประมาณของโรงเรียนใช้จ่ายอย่างประหยัด
เพื่อนำเงินปีละหนึ่งล้านบาท
คือประหยัดจนทำให้เหลือเงินหนึ่งล้านบาทต่อปี
เอาไปทยอยใช้หนี้คุณวิจิตรา
ในปีนี้เตรียมไว้แล้ว
จะใช้เงินเอาไปใช้หนี้คุณวิจิตราประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท
แต่พอก็บอกว่าถ้าให้จ่ายมากกว่านี้
อาจจะกระทบงบประมาณของโรงเรียน
ซึ่งโรงเรียนก็มีนักเรียนอยู่เป็นหลักพันนะ

เขาทำให้แล้วนี่ถูกไหม

โรงเรียนบอกว่าพยายามจะจ่ายอยู่นะคะ